หนึ่งความคืบหน้าที่ก็ต้องตามกันต่อ แล้วก็ต้องให้ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลด้วยเพราะผู้ชายคนนี้ถือเป็นบุคคลอันตราย ยังคงหลบหนีหลังจากก่อเหตุยิงคนไปสองคนจนเสียชีวิต แล้วเขาหลบหนีพร้อมกับอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้คือนายสุขชัยหิรันพาพงศ์หรือว่านายหำอายุห้าสิบสองปีนะคะเขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมวดทางหลวงละหารค่ะเขาเอาปืนขนาดจุดสามแปดเนี่ยไปยิงพี่เขยตายคาบ้านพักแล้ว
ก็ขี่รถไปยิงลูกจ้างชั่วคราวที่อยู่หมวดทางหลวงระหารเดียวกันเนี่ยตายอีกหนึ่งศพนะคะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปทางอำเภอจตุรัสอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืน๒๕นาทีเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าข้ามคืนแล้วก็คือเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่แหละครับตำรวจยังคงตามไล่ล่าอยู่นะคะล่าสุดในพบ
ชัยคนนี้หลบหนีไปอยู่ไร่อ้อยคนรู้จักที่ตำบลวังชมพูในอำเภอหนองบัวแดงห่างจากบ้านคนก่อเหตุแปดสิบกิโลเมตรตำรวจตามไปทันทีเลยค่ะ ปรากฏว่าไม่ทันพี่อุ๋ยเหมือนเขาไหวตัวทันหนีไปตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วค่ะแต่ทิ้งกระสุนปืนขนาดเก้ามมแล้วก็จุดสามแปดไว้ที่กระท่อมกว่าห้าสิบนัดนะคะ คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่กระท่อมไปคุยกับเจ้าของกระท่อมคุณประนอมเขาบอกว่า
จนแปดโมงเช้าลูกสาวของคุณประนอมมาบอกพ่อพ่อเห็นข่าวนี้หรือยังนี่ใช่เพื่อนพ่อไหม
เขาบอกอุ้ยตกใจเลยอะเป็นข่าวตำรวจแบบเป็นรูปของนายสุขชัยหรา
แล้วตำรวจบอกตามจับฆาตกรฆ่าสองศพ
ครับ ตกใจมากสงสัยเพื่อนคงไหวตัวทันเหมือนกันว่าตัวเขารู้ข่าว
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลยค่ะ

นี่ค่ะคนนี้คนนี้ ชาวบ้านที่เห็นเนี่ยบอกว่า
นายสุขชัยคนนี้สวมผ้าปิดบังใบหน้าสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
หลังรถมีกระเป๋าเสื้อผ้าตอนไปซื้อของยังต่อราคาเนื้อวัวด้วยนะ
บอกลดหน่อยได้ไหมจาก๑๖๐เหลือสัก๑๕๐ได้ไหม
แต่แม่ค้าก็ไม่ได้ลดให้หลังจากนั้นสิบนาที
คนร้ายก็ขี่รถกลับไปที่กระท่อมที่ไร่ของนายประนอมนะคะ
ส่วนช่วงเวลาที่หลบหนีตอนแปดโมงเช้าเนี่ยน่าจะมุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองชายภูมิค่ะ
ที่นี่เนี่ยน้องชายนายสุขชัยที่ชื่อพระธรรมิโกภิกุจำวัดอยู่
นายสุขชัยเนี่ยมักจะมาหาพระน้องชายตลอด
เจ้าหน้าที่ก็พยายามตรวจสอบรอบที่พักสงฆ์หาร่องรอยของนายสุดชัย

พระน้องชายเองก็ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้
พี่ชายเคยมาระบายความอัดอั้นตันใจให้ฟัง
เรื่องที่นายวิชาพี่เขยอะ
เอาเรื่องของตัวพี่ชายไปพูดนินทาหาว่าเป็นเอด
เพราะเห็นตุ่มขึ้นตามตัวจากโรคผิวหนัง
ทำให้พี่ชายรู้สึกอับอายแล้วก็คับแค้นใจ
ส่วนเพื่อนร่วมงานที่ว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่ว่าโดนยิงตายอีกศพนึงเนี่ย
พี่ชายก็เคยมาระบายให้พระน้องชายฟังว่าบาดหมางกันเรื่องอิจฉาริสยา
พระน้องชายก็แนะนำพี่ชายไปบอกว่า
ลาออกไหมล่ะแล้วมาอยู่วัดดีกว่า
พี่ชายก็บอกว่าพี่มีหนี้อยู่ก้อนนึงเอาไว้หมดหนี้สินแล้วจะมาอยู่
แต่สุดท้ายแล้วก็ไปยิงคนตายแบบนี้ค่ะ
มันถูกกันแกล้งอะไรอย่างเงี้ย มันถูกกันแกล้งว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้แต่อาตมาฟังความข้างเดียวนะแต่ความจริงเป็นยังไง
อาตมาไม่ไม่สามารถที่จะนั่นได้อัตมาพูดในสิ่งที่ได้ยิน

ส่วนที่วัดนาคาวาสที่ตั้งศพของนายวิชาพี่เขยของคนเกาะเหตุ

ก็ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายแล้วก็พี่สาวของผู้เกาะเหตุ
ทุกคนมีอาการหวาดภาวะเลยค่ะ
เพราะว่านายสุขชัยเคยขู่เอาไว้บอกว่าจะฆ่ายกครัวนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นตอนแรกเขาบอกว่าเอ๊ะ
หรือจริงจะเป็นประเด็นเรื่องมรดกหรือเปล่า
เพราะครอบครัวนี้เขามีพี่น้องกันสิบคน
ตัวพี่สาวเป็นคนที่สอง
ส่วนคนก่อเหตุเป็นน้องคนที่แปด
แต่ตัวพี่สาวเองบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมรดกแน่นอน
ผลไม้เก็บอะไรเงี้ยลักษณะห่วงใช่ไหม ถ้าเราเก็บปั๊มประกาศทิ้ง ไม่คิด
สวนอยู่ระหว่างกระจายกำลังติดตามตัวนะคะ
เพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายค่ะ
เพราะมีปืนพกติดตัวอยู่ถึงสองกระบอกแล้วก็มีกระสุนปืนด้วย

ตอนนี้ยังมีเงินเหลืออยู่ในบัญชีอีกหนึ่งหมื่นบาท
คิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมการมาก่อเหตุนะคะ
แล้วก็มีการเก็บสัมภาระเตรียมหลบหนีด้วย
คุณผู้ชมดูหน้าไว้นะคะลักษณะ
รูปภัณฑ์สันธารของนายสุขชัยผู้ก่อเหตุที่ตอนนี้หลบหนีอยู่เนี่ย
เขาสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีดำ

มีกระเป๋าเสื้อผ้าเปรย์ผ้าแล้วก็กระติกน้ำสนามติดตัวไปด้วย
รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้นะคะ
ทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งหกสามชัยภูมิ

อันนี้ชื่อเล่นใช่ไหมที่เขาเรียกกันเพื่อนเรียก

เด็กน้อยภาษาถิ่นทางอีสาน